ดอกมะลิสีขาวถูกร้อยเรียงด้วยความบรรจงออกมาเป็นพวงมาลัยสวย
หนึ่งในสื่อสัญลักษณ์แทนใจที่ได้รับความนิยมนำส่งมอบความรักในช่วงวันแม่
แต่ปีนี้ลูกหลายคนเห็นราคาพวงมาลัยดอกมะลิแล้วอาจจะต้องคิดหนักค่ะ
เพราะพุ่งสูงขึ้นเกือบ สองถึงสาม เท่าตัวจากช่วงปกติ
ตามต้นทุนราคาดอกมะลิที่แตะถึงลิตรละเกือบ หนึ่งพัน บาท
หลังฝนตกหนักต่อเนื่องทำมะลิออกดอกน้อย ประกอบกับค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้น
แม้ร้านดอกไม้จะงัดกลยุทธ์ใช้ดอกพุทธตูมมาร้อยเสริมในพวงมาลัย
เพื่อให้ราคาถูกลงแต่ก็ยังหวั่นใจอาจขายได้ไม่ถึงเป้า

อันนี้ของมันแพงทุกอย่างเลยค่ะเราต้องปรับราคาขึ้น

ใช่ค่ะขึ้นมาประมาณต่อพวงก็พวงละเพิ่มไปประมาณอีกสามสี่ร้อยอะพี่
ใช่เพราะของมันแพงทุกอย่างเลยกังวลมากพี่กลัวแบบเราลงทุนไปแล้วกลัวจะขายไม่ได้
ก็มีความกังวลบ้างนะคะเพราะว่าต้นทุนสูงมากอย่างนี้
แล้วเราถ้าเราขายสูงไปมันก็กังวลว่าเราจะขายไม่หมด
ป้าขายของทุกวันนี้ป้าจะไม่ตุนไม่ลงสต๊อกไว้เลยนะ
คือซื้อมาวันหนึ่งต้องขายไปวันหนึ่งเพื่อขายให้หมด
ขายหมดวันต่อวันอย่างนี้ไม่ลงมาเยอะ
ศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
คาดช่วงวันแม่ปีนี้จะมีเงินสะพัดกว่า หนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท
ขยายตัวสูงสุดในรอบ สิบ ปี นับจากปี สองพันห้า
หลังประชาชนเริ่มคลายความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า
กลับมาใช้จ่ายทำกิจกรรมทั้งทานข้าวนอกบ้านทำบุญท่องเที่ยว
รวมถึงซื้อของขวัญมอบเป็นที่ระลึกให้กับแม่ในวันพิเศษนี้
โดยปีนี้สินทรัพย์มั่นคงอย่างทองคำ
ติดอันดับหนึ่งของขวัญที่ลูกๆอยากมอบให้แม่มากที่สุดค่ะ
ทองคำถือเป็นของขวัญยอดนิยมค่ะ
ที่ลูกหลายคนตั้งใจจะมอบให้กับคุณแม่ในปีนี้
ซึ่งแน่นอนว่าผู้ค้าทองคำเองก็ตอบรับกับกระแสความต้องการ
ออกคอลเลกชันใหม่ๆรับช่วงเทศกาลวันพิเศษค่ะ
อย่างที่เห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นการ์ดทองคำลวดลายคู่แม่ลูกค่ะ
บ่งบอกถึงสายใยความผูกพันความรักนะคะ
ไปจนถึงนี่เลยค่ะพวงมาลัยทองคำแท้
ให้ลูกค่ะได้เลือกตามกำลังทรัพย์ในกระเป๋าค่ะ
ถ้าเป็นทองคำมันก็ดีกว่าค่ะมันสามารถต่อยอดได้
สมมุติวันหนึ่งเราจะใช้ยังไงทองคำก็ยังดีกว่า
ถ้าทองคำคุณแม่ก็ยังเก็บไว้ได้
ของขวัญที่แสดงออกถึงความรักต่อแม่
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับมูลค่า แต่อยู่ที่หัวใจ
น้อมระลึกถึงความรักอันบริสุทธิ์
หล่อหลอมให้เราได้เติบโต
เพียงการไหว้ กอด หรือจะโทรบอกรัก
ก็เป็นของขวัญพิเศษล้ำค่า
ที่มอบให้แม่ได้ในทุกวันค่ะ
อำนาจอัญธนาถ่ายภาพ

ทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวี รายงาน